ราวของตัวเลขเลขเด็ดมีมาฝากอีกแล้ว
แต่เราไม่ได้บอกเป็นเรื่องเลขเด็ดแล้วกันนะเป็นการนำเสนอข่าว
เรื่องราวของต่อตะเคียนยักษ์มีอายุกว่าห้าร้อยปีในจังหวัดบุรีรำค่ะ
ชาวบ้านนับร้อยคนนี่แหละค่ะก็แห่กันไป
ขอพรกราบไหว้ขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ
ว่ากันแบบตรงเลยเอางวดนี้ยังไง
มาดูกันก่อนดีกว่านี่คือต่อตะเคียนยักษ์คุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านจำนวนมากจากหลากหลายหมู่บ้านในอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะพากันเข้าร่วมพิธีรำถวาย
แล้วก็เข้าทรงตามความเชื่อเพื่อขอโชคขอลาบจากแม่ย่าศรีวังแห่งวัดป่าบ้านกรวด

รำกันสนุกสนานคื้นเครงนะคะเป็นการรำบวงสวงเจ้าแม่นะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าแม่ย่าศรีวังถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา
และสถิตอยู่กับต่อตะเคียนยักษ์ขนาดใหญ่มากขนาดนี้คือหกคนโอบได้นะคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็มีอายุเก่าแก่มากห้าร้อยปีแล้ว
ปีผมจดไว้แล้ว ค่ะ
หกคนโอบนะคะห้าร้อยปีนะคะโดยมีคนไปพบต่อตะเคียนยักษ์โผล่ขึ้นกลางลำห้วยบนตำบลหินลาด
นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านบางส่วนมากราบไหว้เพื่อขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยเห็นไหม
จากขอโชคขอลาบแล้วขอเรื่องของสุขภาพสุขภาพร่างกายให้หายเจ็บหายไข้หายป่วยกันได้นะ
ขณะที่บรรดานักเสี่ยงโชคนะคะก็แห่มากราบไหว้พร้อมทั้งเครื่องเส้นไหว้และพร้อมทั้งแป้งฝุ่นค่ะ
เพื่อขอเลขเด็ดกันอย่างไม่ขาดสายมาตลอดเลยนะคะ
ด้านนางลมนาคประโคนค่ะแล้วก็นางหวังแสนบูรณ์ชาวบ้านบ้านหนองจิกเขาบอกว่าถ้าหากว่าได้โชคลาภตามที่ขอไว้
ก็จะตั้งใจว่าจะนำเงินมาบริจาคเพื่อทำบุญร่วมสร้างสาราปฏิบัติธรรมด้วย

เป็นการบนบานสารกล่าวกันเลยทีเดียว

เอาล่ะมาอีกหนึ่งที่นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่วัดจอมคีรีอำเภอเชียงดาว
ก็มีนักเสี่ยงโชคทยอยไปขอเลขเด็ดจากท่อนไม้ตะเคียนทอง
ซึ่งชาวบ้านเพิ่งขุดพบแล้วก็ทำพิธีบวงสวงไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
จากการสอบถามลูกศิษย์วัดบอกว่าหลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ามีการอัญเชิญไม้ตะเคียนทองมาไหว้ที่วัดจอมคีรี
ก็ปรากฏว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะพากันนำเครื่องเส้นไหว้มาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเพื่อขอโชคขอลาบ
โดยความยาวของไม้ตะเคียนทองคุณผู้ชมฟังนะคะ

เส้นรอบวงมีขนาดแปดสิบเซนติเมตร

คุณนี่ก็คิดไปได้ตลอดเลยนะคะ
ด้านนางสมพิษนารายชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาอ้างว่าเป็นร่างทรงกุมาร
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาถูกรางวัลจนได้รับเงินหลายหมื่นบาท
งวดนี้ก็เลยมาขอเลขเด็ดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พร้อมกับบนบานสารกล่าวกันเอาไว้ด้วยว่า
ถ้าหากว่าถูกรางวัลแบบสองงวดติดกัน
จะสร้างถนนและหลังคากันแดดกันฝน
ให้เจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยค่ะ
เอาล่ะถูกแล้วทำประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์แบบนี้